ดูต่อกันที่ตำนานกันหน่อยดีกว่าช่วงนี้แหมวีรกรรมแกเยอะเหลือเกิน
ตำนานเด็ดลีลาโดนโตโน่พาคินนะคะ
ไม่ว่าจะสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์คนยัง cover กันไม่เสร็จเลยพี่แกโดดน้ำอีก
อะจะมีอะไรบ้างยำรวมมาให้ดูทีเดียวค่ะ
คืองี้คุณผู้ชมที่เอาคลิปย้อนมาให้ดูกันอีกครั้งเพราะว่าเมื่อวานนี้นักข่าวเราเพิ่งจะมีโอกาสได้ไปเจอพี่โตโน่แล้วก็สมาชิกมาแบบรวมวงเลยนะเปิด โอกาสให้มาเก็บเบื้องหลังเขาถ่ายทำ เอ็ม วี ชื่อเพลงว่าสะกดทับ ค่ะ

พอเจอพี่โน่กับเพื่อนทั้งทีขอถามถึงท่าฮิตก่อนเลยพี่ไอ้สตาร์ทมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ตำนานมายังไงท่านี้รวมไปถึงอีกหนึ่งตำนานล่าสุดกระโดดลงสระน้ำไปเลยจนกลายเป็นไวรัลว่อนโซเชียลค่ะ
ซึ่งพี่โตโน่เองก็บอกว่าตกใจเหมือนกันที่ทุกคนพูดถึงแต่ว่าก็ตามฟิลตามกระแสค่ะ
เพราะว่าเวลาโชว์เนี่ยฟิลมันได้เพลงมันมาโอ้โหอารมณ์พาไปค่ะ
พร้อมฝากถึงพี่แจ๊ดนะแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กหรือว่าเจ้าของฉายาโตโยแหมขยัน cover ซะเหลือเกินนะ
จะเป็นยังไงไปฟังพี่โตโน่หน่อยค่ะ
เราวางไว้อยู่แล้ว ใช่ฮะ
ใช่ฮะไปวัดไปดูแล้วว่ามันลึกขนาดไหนดูแล้วว่ามันลึกขนาดไหน

ก็มีความสุขที่มาดู แล้วมันก็เป็นคอนเสิร์ต ที่ขอนแก่นด้วยครับเป็นบ้านผมอืมอ่า
เราชอบส่งไปให้พี่แจ๊ส cover เรา
ก็ต้อง ขอโทษพี่แจ๊ดด้วยครับไม่ได้ทักเลยครับไม่ได้ทักเลย
ก็ ไม่ไม่คิดจริง ๆ ครับ ว่าจะมีคนมาอย่างสตาร์ทมอไซค์อะมันก็ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับแบบ
นั่นก็ตลกดีฮะจริงแล้วมันเป็นแค่การนับจังหวะ
หนึ่งสองสามสี่ ยังไงนะคะพี่โน่ยังไงนะ
ไปดูบนคอนเสิร์ตดีกว่า ครับผมให้ผมทำตรงนี้ผมก็อายอะ
กำลังจะแซวพี่โน่อยู่พอดีเลยว่าพี่โน่ชอบยืนนับจังหวะไง
แล้วถ้านักข่าวสัมภาษณ์ไปด้วยแกสตาร์ทมอไซค์ไปด้วยก็น่าจะฮาได้เหมือนกันนะ ห้า หก เจ็ด แป
เออเอ็นดูนะ
เรื่องฮาผ่านไปมาต่อที่เรื่องราวดีของพี่โตโน่กันบ้างค่ะ
ช่วงเย็นวันนี้พี่โตโน่ก็จะบินไปเยือนที่จังหวัดนครพนม
ไปร่วมพิธีรำบวงสวงค่ะเป็นงานใหญ่เหมือนกัน

ก่อนที่พี่โน่นี่นะจะเตรียมเข้าพิธีบวชนาควันพรุ่งนี้แล้วค่ะ
ซึ่งการตัดสินใจบวชในครั้งนี้ถือว่าเป็นความตั้งใจ
เพราะว่าอยากจะตอบแทนพี่น้องชาวนครพนมแล้วก็พี่น้องชาวลาว
ที่ช่วยเหลือให้ภารกิจว่ายน้ำข้ามโขงที่ผ่านมาเนาะ
สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ
ใจไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตั้งใจไว้ว่าเจ็ดวัน
จะอยู่จำวัดที่วัดพระธาตุพนมสามวัน
แล้วก็จะ ข้ามไปจำวัดที่ทางฝั่งลาวด้วยครับ

ใช่ครับก็คือวัด พระธาตุศรีโคตะบองครับ

ผมอยากตอบแทนนะฮะอยากตอบแทนทุกบาททุกสตางค์
ที่คนไทยคนลาวช่วยกันมา
บางคนเขาอาจจะไม่ได้มีพี่ชาย

ผมรู้สึกว่าการบวชให้ของผู้ชายไทย
มันเป็นการตอบแทนบุญคุณที่สูงสุดแล้ว
เท่าที่ เท่าที่เราจะนึกออก

แต่ว่าจะไปร่วมในวันบวชด้วยครับ
ก็คือไปทางครอบครัวเลย
ใช่ครับครับทั้ง ไปกับหลายคนเลยครับ
ทีมเพราะว่าผมไม่ได้บวชคนเดียวนะ
ทีมทีมไหว้ก็บวชกันด้วยใช่ฮะ

ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเห็นพี่โน่อารมณ์ดียิ้มแบบนี้

เพราะว่าพี่โน่เขาป่วยเป็นซึมเศร้าเนาะ

เล่าให้ฟังบอกว่าสาเหตุมาจากการสวมบทบาท
ในเสือดำเป็นหนังเรื่องขุนพันธ์คุณผู้ชมค่ะ

อินกับบทบาทสวมจิตวิญญาณของตัวละครตลอดเวลา

แล้วทำไงทำให้หลุดออกจากตัวละครตัวนี้ไม่ได้ค่ะ
ก็เลยเกิดผลกระทบกับคนรอบข้างที่แบบว่า
ทำไมพี่โน่แบบดูบึ้งตึงจังเลย
ดูเหมือนแบบอารมณ์ไม่ดีตลอดเวลา
ถึงขั้นที่ต้องไปปรึกษาจิตแพทย์ด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวก็บอกว่าอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วนะคะ
นักแสดงมากฝีมือก็อย่างนี้คุณผู้ชมนะ
บางทีอาจจะแบบอินกับตัวละครนั้นมากเกินไป